อยากกินมะยงชิด ไปเลย

พากันไปที่สวนมะยงชิดบ้านชายเขาค่ะ
พิกัดเลขที่เก้าสิบเก้าทับสามหมู่สาม
ตำบลหบปะตาดอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ได้ชมสวนมะยงชิดแล้วไปหาเจ้าของเขาบ้างดีกว่า
เจ้าของคือคุณพระรัญญาจันจินดาค่ะ
บอกว่าปลูกมะยงชี้ทั้งหมดเนี่ย

แล้วทำเลพิกัดของไร่มะยงชิดนี่นะ

ออกมาทีหลายสิบโลนะลูก
แล้วก็เก็บกินได้ตลอดทุกปีด้วยนะ

โอ้โห ได้ได้
ถึงเทศกาลของมะยงชิดแล้ว

ที่เขาปลาร้าเขาก็แวะมาที่สวนมะยงชิด

มาถ่ายรูปแล้วมาชิมเด็ดกันสดแบบนี้เลย
แล้วถ้าใครนะกินอิ่มแล้วก็ยังซื้อกลับบ้านไปอีกด้วยเป็นของฝากนะ
ถ้าพูดถึงมะยงชิดก็ถือว่าเป็นผลไม้ตามฤดูกาลล่ะค่ะ
แล้วก็เป็นที่ขึ้นชื่อบริเวณหุบป่าตาดมาก
แล้วพ่อค้าพ่อค้ามาซื้อถึงที่ก็มีแล้ว

ก็แล้วแต่ นะคะตอนนี้ยอดสั่งจองเยอะมากจริง
จองตั้งแต่ผลมันยังเขียวอะเขามาจองกันไว้อย่างนั้นเลยนะ
คุณวรรณญาบอกว่าตอนนี้นะพอเก็บผลได้แล้วก็มาตั้งร้านขายอยู่ที่หน้าสวนนั่นแหละค่ะ
เขาคัดไซส์มาแล้วเรียบร้อยมีสามไซส์นะยังไงครับ
ช่วงนี้ก็เลยทำให้คุณวรรณญามีรายได้จากการขายมะยงชิดเป็นแสน
อุ้ยรายได้ดีรายได้ดี
ไหนก็พูดถึงเรื่องของมะยงชิดแล้วนะถ้าคุณสนใจก็โทรไปสอบถามกันได้นะ
สั่งได้ไหมเนี่ย นี่สั่งได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะ
แล้วมันเป็นของไม่แบบไม่เน่าเสียแบบสามารถส่งข้ามจังหวัดได้วันสองวันก็ถึง
งั้นไหนก็พูดถึงมะยงชิดบอกหน่อยสิคุณผู้ชม
คุณทานแบบไหน ทานแบบไม่ต้องปอกเปลือกหรือว่าทานมันแบบทั้งเปลือกเลย

คว้านก่อนไหมปอกเปลือกก่อนไหมหรือคุณแบบทานมันทั้งเปลือกเลย
ลือกเลยอย่างที่ฉันทานทั้งเปลือก

ฉันปอกแล้วก็ควานเม็ดออกแล้วค่อย
นี่เป็นแบบประนีตบรรจงรับประทานแล้วแต่ใครชอบ
นะคะนี่น่ากินจริงมะยงชิดเนี่ยนะโอ้ขายดิบขายดี

คือถ้าพูดถึงมะยงชิดกับมะปางมันมีความคล้ายคลึง